ครอบครัวแรกของเราขอแสดงความยินดีกับคุณแม่สุดแซ่บค่ะ
คุณใบเตยอาสยามค่ะแล้วก็คุณพ่อมือใหม่ดีเจแมนพัฒนพลกุญชรนะคะ
ถือเลิกดีวันนี้ค่ะเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาที
กำเนิดลูกสาวคนแรกน้องเวทมนต์

น้ำหนักแรกคลอดเนี่ย สองพันหกร้อยแปดสิบ กรัม
ต้องบอกว่าเลิกผ่าคลอดเป็นเริกงามยามดี
ที่คุณพ่อแมนเขาดูเอาไว้แล้ว

วันนี้ค่ะตรงกับวันเกิดของยายกับแม่

น้องเวทมนต์เนี่ยน่ารักน่าชังสุดเลยอะ
สุขภาพแข็งแรงนะคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ
งานนี้คนที่หน้าบานก็ไม่ใช่ใครคน
คุณพ่อป้ายแดงดีเจแมนนี่แหละค่ะ
บอกเลยว่าคู่นี้นะเขานับวันรอเจอหน้าลูกสาวแบบ
ใจจดใจจ่อกันมาถึง เก้า เดือนเต็มๆเลยคุณผู้ชม

ไปต่ออีกหนึ่งครอบครัวน่ารักทีเดียวนะคะ
เป็นครอบครัวของคุณเจนี่เจนิเฟอร์โปลิธานนท์ค่ะ

ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนที่สามแล้ว
โดยคุณแม่เจนนี่ค่ะได้โพสต์ภาพแห่งความสุข

โดยมีคุณสามีคอยดูแลเคียงข้างไม่ห่างเลย
แล้วก็อุ้มเบบีด้วยลูกสาวคนที่สามนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ตั้งชื่อให้ว่าเอมิเลีย
ตอนนี้ค่ะก็กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่
ลูกสาวเนี่ยสามคนนะเป็นสามใบเถานะ

บันเทิงไทยรัฐค่ะขอแสดงความยินดีกับเบบีทายาทคนบันเทิง
ทุกครอบครัวเลยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกค่ะ
เป็นเด็กที่มีจิตใจสดใสสุขภาพแข็งแรงนะคะ

ก็เป็นควันหลงหลังจากวันแม่ที่ผ่านมานะคุณผู้ชม